จริงแล้วกะปิโวสูตรโบราณเริ่มมาจากแฟนผมน้องป๊อป
ครับก็คือมาคุยกันตอนนั้นลูกเริ่มเข้ามหาลัยใหม่ใหม่
ก็บอกเฮ้ยเรามาหาทำธุรกิจอะไรเสริมกันดีไหม
ใช่ไหมก็ผมก็เป็นคนชอบกินมะม่วงแช่อิ่ม
เขาบอกถ้าเอามะม่วงแช่อิ่มมาขายก็เอากะปิโหวมาด้วย
เอามะม่วงสดมาด้วยสิเพราะว่าได้สูตรกะปิโวสูตรโบราณเนี่ยมาจากคุณยาย
ก็ทำไปทำมาอร่อย สั่งซื้อได้เลยนะครับ
คำว่ากะปิโหวคืออะไร มาไง
ปิโวคือมันเป็นกะปิที่หมักหนึ่งปีขึ้นไปจากนำมาจากคลองโคน
แล้วเอามาผสมผสานกับน้ำตาลมะพร้าวแท้
ของเรานี่จะไม่ผสมน้ำตาลทรายเลย
แล้วความละเอียดความเนียนในการปั่นเนี่ยให้มันคลุกเคล้าเข้ากันรับตัวเหนียวหนึบ
ว่าโหยังไงความเนียนของน้ำตาลมะพร้าวกับกะปิเนี่ยนี่ครับ

คือมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัว
เพราะฉะนั้นสูตรนี้เขาจะใช้แค่คนนะคะ

ถ้าสัดส่วนผิดเนี่ยเหลวเละไม่ได้

เขาต้องรู้สัดส่วนระหว่างกะปิกับน้ำตาลที่พอดี
พี่สุเทพกะปิคองโคนเขามีจุดเด่นตรงไหนนะคะ
มันจะหอมแต่ด้วยส่วนผสมมันก็จะมีเคล็ดลับอย่างอื่นอีก
มีเกลือมีนู่นนี่นั่น
นอกจากเรื่องของกะปิคองโคนแล้วเนี่ยนะคะ
ถามต่อเลยละกันน้ำตาลมะพร้าวที่ผสมในนี้เอามาจากไหน เออ
น้ำตาลมะพร้าวจ้องจากที่เพชรบุรีเลย
เมืองเพชร จริง อ๋อเมืองเพชร ขึ้นชื่อเรื่องน้ำตาลมะพร้าว
ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ชูรส

ต่อไปเรื่องของขายช่วงแรกที่ขายเนี่ย

ตอนโควิดยังไม่มาสามสี่ปีที่แล้ว

ไม่เชื่อว่าส่วนมากจะนักแสดงกลุ่มศิลปินดารา

เอาดีๆอาม เอาดีๆเอาดีๆเร็ว เอา

ว่าครอบครัวเราทำจริง
ผมกับน้องป๊อปแล้วก็บางทีมีลูกช่วยค่ะ
ปั่นกะปิปั่นมะม่วงแรกๆยี่สิบโลสามสิบโล หลัง ค่ะ
กะปิยี่สิบโล โอ้น้ำตาลปี๊บก็เป็นร้อยสิ โอ้ยตายขายดีอะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ปั่นกะปิไปยี่สิบกว่าโลตอนเนี้ยค่ะ
ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย โอ้โห เริ่มต้นขายใช้กะปิแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม
ตอนนี้ปลาเข้าไปเกือบสองร้อยกิโลกรัม
เปลี่ยนจากอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักได้แล้วล่ะมั้งครับเนี่ย
ว่าแต่ทำไมต้องกินกับมะม่วงเบาด้วยล่ะครับ
มะม่วงพันธุ์อื่นไม่ได้หรือไงครับ
แล้วผลไม้อย่างอื่นสามารถจิ้มได้เหมือนกันไหมล่ะครับพี่สุเทพ
ทำไมต้องเป็นมะม่วงเบาทำไมเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงขมิ้น
ผมคิดว่าเสน่ห์ของมะม่วงเบาเนี่ยมันต้องเปลือกบางต้องกรอบต้องเปรี้ยว
นี่คือเสน่ห์ของมะม่วงเบา
แล้วมันจะมีติดฝาดจิ๊ดแต่แล้วพอเรากินกับกะปิโหวแล้วมันกลมกล่อม
มันเนียนก็เลยเอามาประกบคู่กันมันจะได้ทำราคาได้
แล้วคนภาคกลางเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยยังไม่ค่อยรู้จักกับมะม่วงเบา
แต่ผู้หญิงชอบมาก ชอบมากหนูชอบมาก
แล้วกะปิโวสูตรโบราณนะครับไม่จำเป็นต้องกับมะม่วงเบาเปรี้ยวอย่างเดียว
ผลไม้ทุกชนิดและความอร่อยของเขานี่จะออกรสชาติเป็นเสน่ห์ของผลไม้นั้นนั้น

กัน อร่อยไหม อืม เพราะเรากินกับชมพู่เนี่ยแล้วมันจะแบบว่าได้รสชาติของกะปิ ฝรั่งก็ได้
แต่พอมาทานกับผลไม้แช่อิ่มอย่างอย่างที่มันได้อีกหนึ่งรสชาติ
เพราะว่ามะม่วงเบาแช่อิ่มเนี่ยเขาจะมีความกรอบแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัว
มีความแบบเปรี้ยวหวานผสมกับกะปิเนียนมาก
ดูคำเดียวก็รู้เลยว่าของจริงหรือของปลอม
อุ๊ยตายเหนียวหนึบเลยของแท้เป็นรูโบเลยใช่

อืม
หลังจากไปออกบูธแล้วช่วงโควิดเองก็ปรับตัวมาขายออนไลน์ใช่ไหมพี่สุเทพ ใช่จ้ะ

อันนี้จะพูดให้ฟังว่ามีลูกค้าทางออนไลน์เนี่ยครับ
หรือว่าลูกค้าที่เคยไปกินเราตามบูธตามอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็หิ้วไปฝากเพื่อนที่
ซื้อกลับบ้าน ต่างประเทศออสเตรเลีย คนไทยที่นู่น
พี่สุเทพเคยวางแผนถึงขั้นว่าจะนี่เลยขายเฟรนชายด้วย
มีสาขาก็จะเปิดแต่ทีนี้ว่ามาช่วงโควิด

ชาวคณะตลกเราครับบอกว่ากะปิพี่เทพไม่ธรรมดานะครับ
เพราะถึงเขาได้มีซุปเปอร์สตาร์ตลกอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ

วันนั้นไปทานนะแล้วก็รีวิวลงไอจีให้ด้วย

นะ เนี่ยมาทางจากทางใต้นะคุณคุณสุเทพศรีใส
จังหวัดสงขลาเลยเบาแท้ๆครับ

สงขลานะครับม่วงเบาแล้วก็น้ำพริกอะไรเนี่ย

กะปิโวสูตรโบราณ

วิดสบายใจได้ผมไปตรวจมาแล้วครับไม่เจอครับ

กระปุกใหญ่ครึ่งกิโลนี่สองร้อย

อ้าวมันอร่อยไง

ผมเชื่อแหละว่าอร่อยจริงแต่ถามบอกว่า
พี่สุเทพมีของดี
ห้อยติดตัวไว้เหมือนเป็นเครื่องรางของขลังที่ช่วยให้ขายดีด้วยเหรอ?

คุณก็คือมีแค้วคาดอยู่ยงคงกระพันธ์
เสน่ห์เมตตาอะไรประเภทนี้แต่อะไร

ของอะไรก็ช่างจะอร่อยไหม

นี่แหละครับของสุดขลังจากพี่สุเทพ
จากเรื่องเมตตามหานิยมแล้ว
ยังช่วยหนุนดวงหนุนความสำเร็จ
ทำให้กะปิโวป้ายสุเทพศรีใส
ขายดิบขายดีเป็นที่นิยม
แต่กว่าจะมีวันนี้บอกเลยครับว่า
พี่สุเทพเนี่ยสู้ชีวิตมากล่ะครับ
บางทีเนี่ยโอ้โหชีวิตดราม่าเลยนะยังไง
คือบางทีเนี่ยต้องยอมลดค่าตัวเพื่อให้ได้งานอย่างนี้เลยเหรอ?

ผมคิดว่าเป็นกันหลายคนโดนกันหลายคน

ช่องทางในการซื้อกะปิโหวและมะม่วงเบาสด
ม่วงแท้ นี่ไม่คุยแล้วเห็นไหมจะขายของอย่างเดียวเลย เดี๋ยวขึ้น
ถ้าเกิดว่าพี่สุเทพเนี่ยไม่ได้สูตรกะปิโหวของภรรยาคุณพี่ป๊อปเนี่ย
พี่สุเทพอาจจะต้องขายรถขายบ้านเลยเหรอ?

ตั้งแต่โควิดโควิดซีซั่นที่
ถ้าไม่ได้กะปิโวก็สงสัยจะแย่เหมือนกัน
งั้นผมว่านะได้โอกาสดีแล้วเลยนะมีอะไรนะฮะอยากจะบอกกับคุณภรรยาไหมเอ่ย
เราร่วมหัวจมท้ายเป็นครอบครัวเดียวกันมาก็ยี่สิบสามปี
เขาเคยบอกว่ามีเคยมีรายการสัมภาษณ์เขาพี่ชอตเขาสัมภาษณ์
อยู่มายี่สิบสามปีป๊อปเขาบอกอยู่ได้เพราะคำคำเดียว

ก็คือก็ขอบคุณที่เราใช้ชีวิตร่วมกันมาและก็ต้องต่อสู้ประคับประคองและตั้งใจฝ่าฟัน
ไม่ว่าจะเป็นโควิดโคโยตี้โคกระเบือ

เราจะฝ่าและอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน
ไม่มีนอกลู่นอกทางนะ

จะซึ้งอยู่แล้วเชียว
เอาเห็นบอกว่าแม้จะเจอโควิดแบบนี้นะครับ
แต่พี่สุเทพก็ยังใจดี
ทำงานเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นเหรอเดินสายช่วยเหลืออะไรยังไงฮะ

เราเห็นบุคลากรการแพทย์พยาบาลทั้งหลายออกมาต่อสู้ครับ

เราเอาไป เห็นเขาไปมอบกันไปบริจาคกัน
ไปเป็นกำลังใจกันผมก็ไปซื้อมะม่วงมาทิ้งสองร้อยโล
มานั่งหั่นกันสองคนไปบริจาคช่วยบุคลากรการแพทย์สิบแปดโรงพยาบาล

และพี่เทพนะฮะจะได้รับผลกระทบเหมือนเราทุกคนเหมือนกัน
แต่มีน้ำใจนะฮะไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับ
ทางรายการครับไม่มีอะไรจะมอบให้ครับ

ไม่ใช่

ฝากร้านแบบเต็มอีกทีครับ

ติดต่อมาได้ตามนี้เลยนะคะ
ครับผมและวันนี้ครับต้องขอบคุณพี่สุเทพศรีใสนะครับ

แชร์ประสบการณ์ถึงความสำเร็จของกะปิโวครับผม